เอ้า มาลุ้นเอาใจช่วยเจ้าควายเพศเมียตัวหนึ่งหน่อยนะคะ
ตกลงไปในบ่อน้ำและบ่อน้ำลึกมากค่ะสี่เมตร
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามชั่วโมงถึงจะช่วยมันขึ้นมาได้
ค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกันนะมันลึกสี่เมตรบ่อน้ำแต่มันแคบไงคะ
และควายมันก็ตัวใหญ่ใหญ่เนี่ยนะคะทีมอาสากู้ภัยสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลเมืองหนองปลิง เร่งไปช่วยชีวิตเจ้าดอกคูณ
เป็นควายเพศเมียอายุสามปีมันตกลงไปในบ่อน้ำค่ะ
ลึกสี่เมตรเจ้าของควายชื่อว่าคุณจันจบศรี
บอกว่าคือเมื่อวานนี้ปล่อยควายออกไปกินย่านะในทุ่งนาสิบตัว
ก็ใช้ลวดขึงเป็นรั้วแนวกั้นแล้วนะไม่ให้ควายสิบตัวที่ปล่อยไปเนี่ย
มันออกนอกเขตแต่ปรากฏว่าก็ยังมีควายหลุดออกไปอีกนะคะ
สามถึงสี่ตัวเธอก็เดินออกตามหาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ไปเจอดอกคูณค่ะตกลงไปในบ่อน้ำ
แล้วก็ช่วยขึ้นมาเองไม่ได้เนี่ยตัวมันก็ใหญ่น้ำก็ลึกเนี่ยนะคะ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยเหลือใช้เวลาสามชั่วโมง
ทำทุกวิถีทาง เมื่อสักครู่เห็นเครน
สรุปสุดท้ายต้องเอาเครนขึ้นมายกเขานะ
เขาตัวใหญ่นะคะยกขึ้นมาได้สำเร็จค่ะ
พบว่าตามลำตัวของดอกคูณมีบาดแผลเล็กน้อยนะคะ
เพราะว่าในระหว่างที่เขาอยู่ในบ่อเขาก็ดินดินเนี่ยแน่
ขึ้นมาแล้ว ช่วยดึงขึ้นมาได้สำเร็จนะคะ
เจ้าของควายก็ดีใจนะคะที่เจ้าดอกคูณไม่เป็นอะไรมากนะ
แต่เขาขึ้นมาเขาก็ตกใจแบบนี้ แต่ลักษณะเขาดีนะ
มันวับเลยนะใช่เนอะรูปร่างกำยำมากเลย